เสาร์นี้ห้ามพลาดคู่เอกปากกาเหล็กต่อหลักสองนะครับ
ก็จะเจอกับมวยก็คืออย่างทวนครับ

ที่เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ

เมื่อเช้าเนี่ยมาเกินคนละหนึ่งปอนด์ก็ลดกันได้พอดีนะครับมาสบาย

คู่รองมุมแดงเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมนะครับ
จะเจอกับยอดขุนทัพสกสุงัยยิมนะครับ
แล้วก็คู่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่สองตองเอกกรรมนาศนะครับ
พบกับพิชิตมาสิทธิ์ประกายฟ้า
คู่เปิดหัวครับนำพลเล็กกกรรมนาศจะเจอกับเพชรเอกกคนเขียนข่าว
ก็ห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับเสาร์นี้